อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่มั่นคงกับเรื่องของภัยธรรมชาติ
คุณผู้ชมทำให้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
เขามีการจัดทำโครงการบ้านอนุรักษ์ดีรักพลังงานนั่นเองนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของบ้านที่ต้นทุนต่ำคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเป็นบ้านที่แบบว่าให้เรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน
จะเป็นแบบใต้ถุนสูงหน่อยเหมาะสำหรับการปลูกในพื้นที่น้ำท่วม
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
บ้านพักอาศัยประหยัดพลังงานชั้นเดียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
ชื่อว่าบ้านดีรักดินค่ะ
เป็นหนึ่งในบ้านต้นแบบดีรักพลังงาน สิบสอง แบบ
ใครที่กำลังมองหาบ้านสำหรับการเริ่มต้นสร้างครอบครัว
หรือจะเป็นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ
ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีใกล้ชิดธรรมชาติ
ต้นแบบดีรักดินเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ที่สามารถนำไปใช้สร้างบ้านประหยัดพลังงานได้ โดยไม่ต้องกังวลถึงความยุ่งยากเลยค่ะ บ้านดีๆรักดินเนี่ยเป็น
ถึงขนาดกลาง เป็นบ้านที่มีงบประมาณใช้การใช้งบประมาณที่น้อยที่สุดนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นบ้านที่มีโครงสร้างที่ไม่ยุ่งยากนัก
ทำให้ค่าก่อสร้างถูกที่สุดในบรรดาไทยทั้งหมด
บ้านดีรักดินแบ่งออกเป็นสามรูปแบบ
คือขนาดเล็กพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร
ขนาดกลางพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร
และขนาดใหญ่พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ
จุดเด่นของมันก็คือมีงบประมาณที่ต่ำ

นะครับ แล้วก็เป็นบ้านทั่วๆไปนะครับ
ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปที่ไม่มีน้ำท่วมประจำเนี่ยครับ
ผมก็แนะนำว่าหลังนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ
บ้านดีรักดินยังออกแบบมาให้มีพื้นที่ใช้งานภายนอกในร่ม
ร่วมกับชายคาที่สามารถเป็นพื้นที่ป้องกันแสงอาทิตย์
ไม่ให้ส่องเข้าสู่พื้นที่หลักในตัวบ้าน
ไม่ต้องกลัวว่าบ้านของเราจะร้อนอีกต่อไปค่ะ
เพราะช่วยลดความร้อนที่จะส่งผ่านเข้าสู่ตัวบ้านได้ถึงประมาณร้อยละ
ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งมีชื่อว่าบ้านดีรักน้ำค่ะ

เหมาะกับพื้นที่น้ำท่วมในบางช่วงเวลาของประเทศไทย
ใครต้องการสร้างบ้านในพื้นที่ต่ำ
ก็ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะท่วมบ้านด้วยค่ะ

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทยมากที่สุดแล้วไทยนี้นะครับ
เพราะอย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ

บางที ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยมันก็จะมีไซเคิลของมันอยู่สักรอบหนึ่งนะครับ
ซึ่งบ้านตัวรักน้ำเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ข้ามผ่านไซเคิลนั้นไปได้ง่ายๆ
เพราะว่าตัวเขาเป็นลักษณะของบ้านใต้ถุนสูง
ซึ่งในช่วงที่น้ำไม่ท่วมก็สามารถใช้พื้นที่เพื่อทำประโยชน์ทั่วไป
รวมทั้งเป็นที่เรียกว่าเป็นพื้นที่รวมญาตินะครับ
ก็ได้จัดเลี้ยงเล็กอะไรต่อมีอะไร
บ้านดีๆรักน้ำมีทั้งหมด สาม รูปแบบ สาม ขนาดเช่นกันค่ะ
เป็นบ้านใต้ถุนสูงขนาดกลาง พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร
ขนาดใหญ่รวมพื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร
และขนาดใหญ่เป็นพิเศษ รวมพื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร

มีการออกแบบเพื่อป้องกันแสงแดดส่องเข้าตัวบ้าน
ในช่วงเก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมง
เช่นเดียวกับบ้านดีดีรักดินค่ะ
บ้านรักพลังงานทั้งสองแบบนี้
ยังออกแบบให้ตัวบ้านสามารถถ่ายเทความร้อนได้
ด้วยการเปิดช่องในส่วนพื้นที่ไม่ปรับอากาศ

ลดการใช้พลังงานจากเครื่องปรับอากาศได้อีกด้วย
ประหยัดค่าไฟได้มากเลยค่ะ
โครงการบ้านต้นแบบดีรักพลังงาน
ยังมีบ้านดีรักฟ้าและบ้านดีรักกัน
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน

สามารถเลือกไปเป็นแนวทางการออกแบบบ้านประหยัดพลังงานได้ง่ายๆค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ